อีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะที่ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องน่าสลดเหมือนกัน

ทั้งที่สมุทรปราการแล้วก็ชนบุรีนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สมุทรปราการกันก่อนค่ะ
โดยเด็กที่ถูกทิ้งเนี่ยเป็นเด็กแฝดนะคะ
ซึ่งภาพจากกล้องวงจรปิดก็จับภาพผู้หญิงต้องสงสัยคนนี้แหละค่ะ
เดินถือถุงพลาสติกมาทิ้งที่ถังขยะที่ตั้งอยู่ระหว่างอาคาร ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า ค่ะ
ของหมู่บ้านเอื้ออาทรสามในตำบลแพร่กษานะคะ
จากนั้นนางทองหลั่นแก้ววงหิวคนเก็บของเก่าเนี่ย
เขาก็มาเดินหาของก็ไปเจอศพทารกแฝดสองคนค่ะ
วัยคันประมาณสักสี่ถึงห้าเดือนอวัยวะเนี่ยครบสามสิบสองหมดแล้วนะคะ
เหลือแค่เพศเท่านั้นเองที่ยังระบุไม่ได้ว่าเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย
ใกล้ใกล้กันมีถุงหูฮิ้วลายดอกไม้แล้วก็ถุงเปื้อนเลือดวางอยู่
ในถุงลายดอกไม้มีผ้าอนามัยเปื้อนเลือดสองแผ่นแล้วก็เส้นผมด้วย
ก็คาดว่าถุงทั้งสองใบนี้น่าจะถูกนำมาทิ้งพร้อมกันนี่แหละค่ะ
ตำรวจสภบางปูก็เข้ามาตรวจสอบแล้วแล้วก็จะเร่งติดตามตัวหญิงต้องสงสัย
มาสอบปากคำดำเนินการตามกฎหมายนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นที่พัทยาค่ะที่ชนบุรี
ตำรวจสพเมืองพัทยาสอบปากคำนางสาวประภัยเวียงสง่าเป็นสาวลาว
คนนี้แหละที่เอาทารกเพศชายหลังคลอดได้สามวัน
ไปทิ้งบริเวณหน้าบ้านเลขที่ หกสิบทับสี่สิบเก้า ในซอย สิบสอง ถนนพัทยาสายสาม
มีคนไปพบเด็กพอดีก็เลยสามารถช่วยเหลือเด็กเอาไว้
แล้วก็เอาไปส่งให้เจ้าหน้าที่ดูแลเป็นการชั่วคราวได้
ตำรวจก็สืบจนไปเจอตัวนางสาวประภัยเนี่ยก็ควบคุมตัวมาสอบสวน
นางสาวประภัยรับสารภาพนะคะว่าเธอเป็นคนทิ้งเด็กจริงแล้วก็เป็นแม่ของเด็กด้วย
เธอเล่าเรื่องให้ฟังว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเธอมาทำงานบาเบียอยู่ที่พัทยาค่ะ
แล้วระหว่างที่ทำงานก็มีโอกาสได้รู้จักกับนายเจ
ซึ่งนายเจเป็นนักธุรกิจชาวญี่ปุ่นเขาก็เดินทางมาท่องเที่ยวที่พัทยานี่แหละ
ก็รู้จักกันแบบไปไปมามาเจอบ้างไม่เจอบ้างแล้วก็เริ่มคบหากันเป็นแฟน
จนกระทั่งเจ็ดเดือนที่แล้วค่ะนายเจบอกเลิก
แล้วนายเจก็เดินทางกลับประเทศญี่ปุ่นไปเลย
หลังจากนั้นเธอเพิ่งจะมารู้ตัวทีหลังว่าเธอท้องได้สองเดือนแล้ว
พ่อเด็กเองก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเพราะว่ากลับประเทศไปแล้วนะคะ
ตอนแรกเธอก็ไม่รู้จะทำยังไงดีไม่กล้าที่จะปรึกษาใครด้วย
เพราะว่าพาสปอร์ตวีซ่าเนี่ยหมดอายุไปแล้วแต่ไม่เคยคิดที่จะทำแท้งเลยนะคะ
จนกระทั่ง ยี่สิบสอง พฤศจิกายนค่ะ วันนั้นเข้าห้องน้ำอยู่
อยู่เด็กหลุดออกมาเลยคลอดออกมาเลย
โดยที่ไม่ได้มีอาการปวดท้องไม่ได้มีอาการเจ็บท้อง
ไม่มีสัญญาณอะไรบอกเลยแล้วเด็กก็แข็งแรงดีด้วย
เธอก็ให้ลูกเนี่ยดื่มนมอยู่สามวันนะคะ
แล้วก็ตัดสินใจนำลูกมาทิ้งหน้าบ้านหลังที่ที่อยู่ในซอยสิบสองนี่แหละ
เพราะคิดว่าคงมีคนมาเห็นแล้วก็จะได้นำเด็กไปเลี้ยง
หลังสอบสวนเสร็จตำรวจก็คุมตัวนางสาวประภัย
ชี้จุดที่ทิ้งเด็กแล้วก็ส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายไปนะคะ